คุณผู้ชมเอามาติดตามข่าวสารกันต่อแล้วกันค่ะคุณผู้ชม
เรื่องของธาตุยาเสพติดคราวนี้เนี่ยเกิดขึ้น
โดยสามีตกเป็นธาตุยาเสพติดก็เสพยาเข้าไปจนหลอนนะคะ
แล้วก็ไปทำร้ายร่างกายภรรยาทุบตีจนน่วมจนเมียตายอะค่ะ
หลังจากนั้นก็ไปแจ้งตำรวจนะบอกว่าเนี่ยเมียตายโดยไม่รู้สาเหตุ
พอตำรวจเค้นไปเค้นมาก็รับสารภาพว่าตัวเองนี่แหละ
ที่เป็นคนลงมือทำนะคะซึ่งกรณีนี้เนี่ย
ตำรวจภูทรเมืองนครพนมก็ไปพบศพนางสาวฝนทิพย์เถื่อนอุบลอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
เสียชีวิตอยู่ในบ้านเช่าค่ะอยู่ในเขตเทศบาลเมืองนครพนม
เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน
ทีนี้พอตรวจตามร่างกายแล้วปรากฏว่ามีร่องรอยการถูกทำร้ายค่ะ
โดนตีด้วยของแข็งหลายจุดเลยนะแล้วก็สันนิษฐานว่าถูกทำร้ายร่างกาย
จนเสียชีวิตซึ่งเบื้องต้นเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็มีการสอบสวน
แล้วก็ได้ข้อมูลมาว่าผู้ตายปกติจะทำงานรับจ้าง
แล้วก็อยู่กับสามีที่ชื่อว่านายสุรสรอบศิลป์อายุ สามสิบแปด ปี
เป็นชาวสกลนครทีนี้หลังจากเกิดเหตุนะคะคุณผู้ชม
สามีเนี่ยนะไปแจ้งตำรวจบอกให้ตำรวจมาตรวจสอบหน่อย
มาดูหน่อยคุณตำรวจเมียผมเนี่ยตายโดยไม่รู้สาเหตุ
ทีนี้พอตำรวจมามาตรวจสอบมาดูสภาพร่างกาย
ก็พบว่ามีร่องรอยการถูกทำร้าย
ก็เลยต้องคุมตัวคนใกล้ชิดก็คือสามีนี่แหละนำไปสอบสวน
ก็เค้นไปเค้นมาจนท้ายที่สุดรับสารภาพนะคะ
เล่าให้กับตำรวจฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุในคืน
วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนเนี่ยมีปากเสียงกัน
ทะเลาะกันกับภรรยาโมโห
แล้วก็มีการทำร้ายร่างกายทุบตีภรรยา
อ้างด้วยนะว่าที่ทำไปเพราะว่าเสพยาบ้า
มีอาการประสาทหลอนก็เลยทำร้ายร่างกายภรรยา
แต่ไม่ได้คิดว่าจะถึงขั้นเสียชีวิต
ทีนี้พอหลังจากที่ทะเลาะกันตีกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว

พอตื่นขึ้นมาพบว่าภรรยามีอาการผิดปกติ
ก็คิดว่าเสียชีวิตแล้วก็เลยรีบแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบนะคะ
ทีนี้ด้านพนักงานสอบสวนก็รวบรวมพยานหลักฐานต่างๆค่ะ
แล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาสามีคนนี้ก็คือนายสุรสร
ในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งหรือว่ายาบ้า
หลังจากนั้นก็คุมตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนครพนม
เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะคะ ครับ